ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ดีเจ ร้อง
ดีเจร้อง

ได้แล้ว รอค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาอึ้งทึ่งเสียวกัน

ที่ดีเจร้องผิดนะครับก็คือ
เป็นจั่งใดอ้ายก็ยินดี เพลงนี้นะฮะ

ศิลปินก็คือคุณไผ่พงศธร
เป็นเพลงดังครับของคุณไผ่นะฮะ
นักร้องเพลงลูกทุ่งชายซุปเปอร์สตาร์
คำร้องและทำนองโดยคุณพงศักดิ์ถนอมใจ
ดนตรีในคุณสวัสดิ์สารคาม

มาสมัครเข้ามาร่วมแข่งขันกับราย
ของเราได้ตอนนี้นะครับผ่านไปนะครับร้องผิดในเพลงที่สองรับเงินสะสมในเพลงที่หนึ่งครึ่งหนึ่งจาก ห้าพัน นะดีเจรับไป สองพันห้าร้อย บาทครับ ก็วันนี้ดีเจทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะฮะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกไปถึงคุณผู้ชมทางบ้าน

รายการนี้นะครับเป็นรายการที่ดีครับ

เป็นรายการที่ท้าทายความสามารถมากเลยนะครับ
อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีจิตใจรัก
ในการร้องเพลงนะครับสมัครเข้ามาเยอะเลยครับผม
ขอบคุณครับ และนี่คือ ดีเจ ขอบคุณมากครับดีเจครับขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน วันนี้พอก่อนดีกว่า

มาลุ้นกันนะครับในคราวต่อไปว่า

จะเป็นคุณทองม้วนจะเป็นคุณเพิ่มภูมิหรือจะเป็นคุณก๊อฟหรือจะเป็นน้องน้ำส้ม
ใครกันที่จะขึ้นมาร้องได้ให้ล้านในคราวต่อไป
ตอนนี้ให้พวกเขาไปเตรียมตัวกันลุ้นดีนะเขาจะได้ไปเขาจะได้ไปเตรียมตัวไม่รู้ว่าใคร
เอาดีนะคะสามารถกลับมาพบกับพวกเราได้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงนะคะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ถ้าเขากล้าที่จะเก็บขยะได้หน้าตาแบบนี้นะ อย่างอื่นเขาก็ต้องกล้าทำ

ต้องการกำลังใจจากเมียไหมหรือว่ายังไง ไหวไหมไหวไหม ยิ่งให้ยิ่งเสียวสันหลัง ทำไมอะอะไรพูดถึงเมียนี่เดียเสียวแล้วอะไรกัน ครับ พี่เป๊กครับ ผมด่านี่ถึงก็ต้องคาน
มาหา จริงหรือเปล่าเวลา ภรรยาคุณป๋านี่ จริงอะ

จากปากช่องมา

สองเราเมื่อสายัน
คุณหนุ่ย ร้อง